ช่วยกันดูหน่อยแล้วคอมเมนต์มาบอกดิฉันหน่อย
คุณว่าคนขับรถเนี่ยเขาเห็นไหม
เขาเห็นหมาไหมขับรถมาแบบนี้ค่ะ
โอ้ยหลายคนดูแล้วแบบคือไม่กล้าดูอะปิดตาเลยอะ
เอาจริงพอรถเลี้ยวมาแล้วทับแล้วอะ
หลังจากนั้นไม่กล้าดูต่อแล้ว
คือไม่กล้าดูไปจนถึงตอนที่แบบมันคลานออกมาจากข้างหลังรถ

เขาเขียนข้อความเอาไว้นะเห็นหรือไม่เห็น
แต่พอเขาเขียนต่อว่าหมดเวรหมดกรรมไปอยู่พบภูมิที่ดีนะ
โอ้ยดูภาพแล้วก็ดูคลิปแล้วก็บีบหัวใจนะคะ
รถเก๋งคันนี้เลี้ยวมานะแล้วก็พอค่อยตีวงเลี้ยวมาปั๊บ
ล้อหน้าขวาเนี่ยทับไปแบบเต็มอะ
แล้วเหมือนกับหยุดค้างอยู่แบบนั้นนะ
แล้วหลังจากนั้นก็เคลื่อนตัวไปน้องหมาก็มาจากใต้ท้องรถหลุดออกมา
ในคลิปน่ะคือคนขับเขาก็ไม่ได้หนีนะ
เขาไปจอดจอดเสร็จแล้วปั๊บลงจากรถมายืนดูหมาที่เจ็บอยู่เนี่ยนะคะ
แต่เขาไม่ได้ทำอะไรอะแล้วสภาพหมามันก็คือกระเพลกกระเพลกออกจากจุดนั้นไปอะ
คนแบบคอมเมนต์เยอะมาก ไม่เห็นจริงเหรอ?

บางคนก็บอกว่าอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าคนขับยังลงจากรถมาดูหมาเลย

คือเหมือนกับตอนทับตอนเหยียบอาจจะรู้สึกแล้วว่า
มีอะไรเหยียบอยู่ใต้ท้องรถนะแล้วเขาถึงหยุดสักพักนึงไง
แล้วหลังจากนั้นเขาพอเคลื่อนรถออกไปเขาก็ลงมาดูว่าหมาเป็นอะไรหรือเปล่า
ทีนี้หมาตัวนี้น่าจะมีเจ้าของนะแล้วน้องหมาเจ็บหนักจนตายค่ะคุณผู้ชม

ใช่ มันตายนะ ต้นโพสต์เขาระบุข้อความในโพสต์ว่า
ไปอยู่ในพบภูมิที่ดีนะโซดาลูกแม่
แต่คนขับรถก็อาจจะมัวมองรถอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อที่จะเลี้ยวไง
ไม่ทันได้มองว่าตรงริมทางมันมีสุนัขอยู่นะครับ